เราลากันไปนะครับด้วยสกรูปนะครับจากคุณธนรัฐเฟื่องไทยกุลนะครับ
แชมป์เอเชียที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว
วันนี้จะได้เห็นพวกเธอนั้นแก้ไขจุดบกพร่องนะครับ
จากนัดแรกแล้วก็กลับมาเจอกับไต้หวันอีกครั้งในการ
แมชได้สูสีหรือว่าจะห่างนั้นติดตามได้จากการ
ถ่ายละสดวันนี้บ่ายสองผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
แชมป์เอเชียครั้งที่สิบสองที่จังหวัดนครปฐม
นอกจากฝีไม้ลายมือที่เกินวัย หน้าตาที่น่ารักสดใส
ก็ช่วยสะกดสายตาผู้ชมได้เป็นอย่างดี และนี่ก็คือ ห้า สาวสวย
ที่เรียกเสียงฮือฮาจากผู้ชมในสนามยามลงแข่งขัน
คนแรกรูรี่คารานี่หมายเลข สิบ จากนิวซีแลนด์ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร
แม้ว่ากีฬาวอเล็กบอลยังไม่เป็นที่นิยมในนิวซีแลนด์แต่ความมุ่งมั่น
ช่วยให้เธอดูมีเสน่ห์ขึ้นมากทันที

คนที่สองสาวแก้มยุ้ยจากคาซัคสถาน ซานิยา คาอิบนาซาโรวา หมายเลข สิบสี่
มาพร้อมกับความสูงที่โดดเด่นถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร
นับว่ารูปร่างอย่างกับนางแบบมืออาชีพก็ว่าได้
มาที่
สาวแฝดกันบ้างคราวนี้มาจากประเทศออสเตรเลีย เวียสไมอันนาหมายเลขแปดเล่นในตำแหน่งหัวเสาและเคล่าไบรอันนาหมายเลขเก้าเล่นในตำแหน่งลิเบโรเข้าคอนเซ็ปต์สวย
ตาคมน่าหลงไหล ตามแบบฉบับสาวออสซี่ ส่วนสาวไทยไม่น้อยหน้า โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ส่งเข้าประกวด
ด น้องไนท์สาวภาสู่สุขหมายเลข สิบ เล่นในตำแหน่งบอลเร็ว สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร ซึ่งถือเป็นบอลเร็วที่มีความสูงน้อยที่สุดจาก สี่ คน

ไม่แพ้รุ่นพี่ชุดใหญ่เลยทีเดียว

โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก จะเป็นใครไปไม่ได้

ลิเบโรดาวรุ่งที่ใครๆก็รู้จัก

โดยยอดฟอลโลทางอินสตาแกรมเกือบ สี่หมื่น คน

เล่นดีไม่แพ้ความน่ารักของเธอ
ทำให้น้องแบมแบมคงจะเป็นขวัญใจของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้ไม่ยาก

ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน